คุณผู้ชมคะเราพูดคุยเรื่องนี้กัน
เนื่องในถือว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะเป็นช่วงสัปดาห์ของวันสตรีสากล

เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องอะไรที่ชาวมงค์

คุณกันนิกาแสงทองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ

ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็น

แต่ว่าอยากให้ฟังให้รอบด้าน

ดังนั้นถามอาจารย์เตือนใจกันก่อนนะครับว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นที่เราได้ถ่ายทอดเรื่องราว
ยังมีอยู่จริงในสังคมของชาวเขาไหมฮะ?

แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เองก็เพิ่งได้รับโทรศัพท์จาก
ประธานชมรมม้ง แห่งประเทศไทยนะคะ ครับ
ซึ่งอยู่ที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายค่ะ

ชื่อตอนนี้เป็นกำนันนะคะ
ครับ กำนันทวีศักดิ์ยอดมณีบรรพต
ท่านบอกว่า ชมรมม้งแห่งประเทศไทยเนี่ย
มีสมาชิก สองร้อยสี่สิบสอง ชุมชน ใน สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ ครับ ค่ะ
แล้วก็ได้ออกระเบียบมาแล้วตั้งแต่ปี สองพัน
ว่าให้ยกเลิกประเพณีการฉุดโดยผู้หญิงไม่เต็มใจ

ปีแล้วค่ะ แต่ว่าท่านประธานชมรมเนี่ยอาครับ
ก็ยอมรับว่าเอ่อเนื่องจากชุมชนม้งเนี่ยมีถึง สองร้อยสี่สิบสอง ชุมชนครับ
ซึ่งอาจจะสื่อสารกันไม่ทั่วถึง
แล้วก็จะมีบางคนแบบวัยรุ่นใจร้อนอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ไม่เชื่อฟังก็เหมือนกับสังคมใหญ่โดยทั่วไป
ที่ว่าแม้จะมีกฎหมายที่ดี แต่ก็มีคนละเมิดกฎหมายอยู่
ซึ่งก็ต้องดำเนินคดีไปตามกฎหมายหลักของประเทศ
อันนี้ท่านประธานชมรมมงแห่งประเทศไทยก็ฝากมาค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายท่านเลย

พอพี่โทรศัพท์ไปหาหลายท่านนะคะบอกว่า ครับ
เนี่ยไทยรัฐทีวีจะชวนมาเอ่อให้ข้อมูลเรื่องประเพณีฉุดของชาวม้ง ค่ะ
เขาก็บอกว่าแม้ทำให้คนที่ละเมิดกฎเนี่ย
ที่ว่าออกกฎมาแล้วตั้งแต่ปี สี่เก้า เนี่ย
ทำให้ชาวมงค์ทั่วโลกเนี่ยเสียใจแล้วก็เสียหาย
เพราะเป็นการอ้างประเพณี โดยไม่ถูกต้องเลย ครับ ครับ อื

ว่าปัจจุบันนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรฮะ
ใช่ค่ะ คือชาวม้งเนี่ยมีการศึกษาสูงมากนะคะ ครับ ค่ะ
โรงเรียนต่างๆที่นักเรียนม้งไปเรียนเนี่ย
จะเห็นว่านักเรียนมงค์เรียนเก่งมากค่ะ
สอบได้ที่หนึ่งไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย

แล้วก็แม้กระทั่งชาวมงที่ไปอยู่อเมริกาเนี่ย
ผู้หญิงมงค์ก็ปรับตัวได้ดีมีการศึกษาสูงนะคะ
เป็นผู้พิพากษาเป็นทนายความเป็นแพทย์เป็นวิศวกร

มีความสามารถแล้วก็สามารถที่จะอยู่ในสังคมยุคที่
หญิงชายเท่าเทียมกันได้อย่าง ดีนะคะอืม ครับ
หรืออย่างดรทรงวิทย์เชื่อมสกุลเนี่ยก็เป็นหนุ่มม้งแท้ๆเลย
จากจังหวัดพะเยา ไปเรียนจบปริญญาเอก ด้านชนเผ่าพื้นเมืองที่แคนาดา
แล้วก็ทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอก เรื่องประเพณีม้งอะค่ะ ครับ
แล้วก็พูดถึงประเพณีการฉุดผู้หญิงในอดีตเนี่ย
ว่าเป็นเหมือนหลุมสีดำในประเพณีของมงค์
ซึ่งชมรมมงค์ทั้งหลายก็พากันขอให้ยกเลิกไปหมดแล้ว
พยายามจะกลบหลุมสีดำตรงนี้

แต่ยังไงก็ตามมันก็มีบางส่วนเท่านั้นเอง
ที่อาจารย์บอกว่าตอนนี้เนี่ย คือลดน้อยลงมาก ครับ
พอบอกได้ไหมคะว่ามันน้อยลงขนาดไหน

อย่างบางคนเนี่ยคุณแสงแสงยาอรุณเนี่ยนะคะ
ก็เป็นชาวมงค์ที่ทำเรื่องสิทธิมนุษยชน
มูลนิธิศึกษาพัฒนาประชาชนบนพื้นที่สูง
ก็บอกว่าตลอดชีวิตของผมเนี่ยไม่เคยเห็นด้วยตัวเอง
แต่ว่าได้ยินข่าวนะคะ

เคยมีนะคุณป้าคุณน้าเคยถูกฉุด
แต่ว่าประเพณีฉุดในอดีตเนี่ยประเพณีฉุดในอดีตเนี่ย

เขาต้องไปขอขมาต่อพ่อแม่
แล้วก็ เอ่อครองคู่กันด้วยดีนะคะ

ถ้าไปสู่ขอตามปกติก็จะต้องมีค่าสินสอด
แต่ถ้าไปตกลงกับผู้หญิงกันเองนะคะ
ว่าเออยังไม่มีสินสอดนะ

แล้วก็ค่อยไปขอคำมาพ่อแม่

แต่ก็ฉุดด้วยความสงบนะคะ

อยู่ด้วยกันแล้วก็ทำร้ายจิตใจกัน

แต่ว่าหนุ่มมงค์และสาวมงค์ที่มีการศึกษาดี
ก็รู้ว่าปัจจุบันนี้ประเทศไทย

ที่คุ้มครองสิทธิของผู้หญิงนะคะ

พรบที่คุ้มครองการกระทำความรุนแรง

ใช้แนวทางไกล่เกลี่ยสมานฉันท์

ผู้ชายผิดอย่างเดียว แล้วก็เอาผู้ชายไปขังคุก อืม

ก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยตนเองครับ
ตรงนี้มีความเข้าใจที่ดีขึ้น

หรือว่ามีการศึกษาน้อย
ค่ะก็จึงยังเป็นปัญหาอยู่

อาจารย์เตือนใจครับอธิบดีครับ
คือเรื่องนี้คุณผู้ชมส่งเข้ามา

เป็นแค่คนชายขอบไม่รู้ว่า
คนในสังคมเมืองจะสนใจเรื่องของเธอหรือเปล่า
จึงกลายเป็นประเด็นขึ้นมา

และก็ยังพอมีอยู่สำหรับบางที่บางจุด
ใช่ไหมเมื่อกี้อาจารย์เตือนใจพูดถึงเรื่องของ

กฎหมายในการคุ้มครองดูแลสิทธิ
สตรีและทั้งผู้ชายเองนะครับ

เหมือนกันและมีความเข้มข้นยังไงบ้าง

ที่มีการบังคับใช้เนี่ยจริงก็ไม่เลือกปฏิบัติอยู่แล้ว นะคะ ครับ
คนที่อยู่อาศัยในประเทศไทยเนี่ย

ถ้ามีการข่มขืนกระทำชำเลาเนี่ย

แล้วถ้าหากว่าไปทำร้ายร่างกายเนี่ย

ที่ได้กลับเรียนก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายยา

ก็ไปทำสนธิสัญญากับต่างประเทศ
ในเรื่องของกติกา

ในเรื่องของการกระจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ ครับ

ตามสนธิสัญญานั้น

ก็มีข้อปฏิบัติ

ทุกคนเนี่ยก็จะต้องถือปฏิบัติตามนี้

จะไปอ้างเรื่องของประเพณี

ก็เป็นประเด็นที่มีความสำคัญ
ที่จะต้องวางระบบในเรื่องของการป้องกัน

แล้วก็สื่อสารกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็จะต้อง
ผู้นำชุมชนก็จะต้องแจ้งให้ลูกบ้านได้ทราบด้วย
แล้วก็ผู้ที่มีอำนาจทางกฎหมาย
เรื่องของตำรวจ ผู้ปกครองเนี่ยค่ะก็ต้องรับรู้
ถ้าหากว่ามีเหตุแบบนี้เป็นความผิดอาญา
ก็ต้องไปดำเนินการ ในการที่จะต้องดำเนินการตามกฎหมายอะค่ะ ครับ
ทั้งท่านอธิบดีแล้วก็อาจารย์เตือนใจครับ
พอได้ยินเรื่องราวที่เรานำเสนอผ่านทีวีแบบนี้
เรื่องของผู้หญิงชื่อส้มนามสมมุติเนี่ยนะฮะ

อาจารย์ เออก็ก็คิดว่า

แม้ว่าจะมีทั้งกฎหมายภายในประเทศ
มีจารีตประเพณีซึ่ง ทางชมรมม้งก็

รวมทั้งกติการะหว่างประเทศเรื่องของสิทธิสตรี
เรื่องของการไม่เลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติเนี่ย
แต่ก็ยังมีผู้ชายที่เรียกว่าเห็นแก่ตัว ครับ
แล้วก็ไปละเมิดสิทธิ์ถึงขั้นทำร้ายร่างกาย

จนกระทั่งเธอกลายเป็นคนพิการ
ซึ่งก็ดีที่ว่าชุมชนดำเนินคดีทางอาญาเลย
ตามกฎหมายหลักของประเทศเลย ค่ะ
เพื่อให้เป็นไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง
ต่อไปว่า ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ย

เป็นสิทธิที่ติดตัวมากับมนุษย์ทุกคน

อธิบดีล่ะครับ ค่ะเช่นกันค่ะ

ในส่วนของคนที่ที่ฉุดเนี่ยนะคะ

คิดว่าเขาไม่น่าจะไม่ทราบนะคะว่า
การที่จะพูดถึงประเพณี
เนี่ยแล้วก็ไปดำเนินการไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นเนี่ย

เพราะว่าอย่างไรก็ตาม
ญาติพี่น้องคนในชุมชนคือไม่ใช่ที่เพชรบูรณ์นะคะ
เรามีคดีที่เชียงใหม่ก็เป็นลักษณะนี้
นะก็ปรากฏว่าคุณแม่เขาก็ไปแจ้งความ
ไปแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยพอเป็นคดีขึ้นมาแล้วเนี่ย
ก็ทำให้เกิดสิทธิ์ในเรื่องของการที่จะได้รับการชดเชยเยียวยา
เขาก็มาขอในเรื่องของการชดเชยเยียวยา
ตามกฎหมาย การจ่ายค่าตอบแทนผู้เสียหาย

ก็ปรากฏว่ามีแค่สองคดีค่ะ

แต่เชื่อว่าคือหลังจากที่รายการออกอากาศไป
คือพี่น้องชาวมงค์ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย
หลายพื้นที่ทั่วโลกก็ให้ความสนใจ
ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น ครับ
แล้วเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่เนี่ย

รวมถึงการแก้ไขปัญหาแล้วก็แนวทางออกของเรื่องนี้กันนะคะ
ในรายการรถปลดทุกข์สักครู่เดียวค่ะ

เรื่องของประเพณีการฉุดของชาวมงค
ซึ่งต้องย้ำกันอีกครั้งนะครับว่า
ประเพณีนี้ได้รับการเปลี่ยนแปลงมีกฎมีระเบียบ
ในการยกเลิกการฉุดมาตั้งแต่ปี
สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สิบปีที่แล้วแล้วนะครับ ใช่ สิบปีมาแล้ว
แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าชาวโม้ง หนึ่งแสนห้าหมื่นกว่าคน
กว่าชุมชนในบ้านเราในประเทศไทย
ปฏิบัติตามระเบียบนี้อย่างเคร่งครัด
แต่อย่างที่อาจารย์เตือนใจบอกมันก็มีหลุมดำเนอะ
สังคมทั่วไปก็มีคุณสังคมไทยปัจจุบัน
การฉุดการข่มขืนก็มีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดนะครับ
แต่อาจารย์ทั้งสองท่านเราจะช่วยกันกลบหลุมดำบางส่วน
ได้อย่างไรสำหรับเรื่องของคดีที่ยังคงมี
แม้ว่าอธิบดีบอกจะมีแค่สองเคสในปีนี้ใช่ไหม

แต่อาจารย์จะย้ำกันยังไงต่อไปเรื่องของทั้งข้อกฎหมายข้อระเบียบฮะ

คือในส่วนของหนึ่งนะคะก็คือเรื่องป้องกัน
ก็ต้องสร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชนทั่วไป
โดยเฉพาะมงค์เนี่ยค่ะกับผู้นำชุมชน
แล้วก็ตำรวจในการที่จะสื่อสารเรื่องนี้

ทางกรมเนี่ยได้มีข้อตกลงกับตำรวจนะคะ
ว่าเวลาที่ทางผู้เสียหายเนี่ยมาแจ้งความเนี่ย

ว่าเขามีสิทธิ์ในการที่จะได้รับค่าชดเชย

ก็จะเป็นในเรื่องของถ้าหากว่า
สิ่งที่ได้ทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยเป็นความผิดอาญา
แล้วก็ผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้มีส่วนในการกระทำผิดเนี่ย
ก็สามารถมาขอเงินชดเชยได้
ภายในหนึ่งปีนับแต่ว่ารู้ตัว
ผู้กระทำผิดรู้เหตุแห่งการทำความผิด ครับ
แล้วก็ตำรวจเมื่อแจ้งสิทธิ์ไปแล้ว
สามารถรับคำขอเนี่ยแล้วส่งมาให้
ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดเนี่ย ในทุกจังหวัดทั่วประเทศได้เลย อืมครับ

เกินหนึ่งปีก็จะมีปัญหาขาดอายุความเนี่ยค่ะ
มีปัญหาเพราะฉะนั้นเราต้องรีบสื่อสารให้เขารู้อะค่ะ
คือบางทีแบบชาวมงค์เองที่เจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่
ก็เกิดความกลัวเกิดความไม่กล้ากลัวว่าจะเกิดอันตราย

ว่าในกรณีที่ผู้เสียหายเนี่ยเป็นเด็กเนี่ยถูกข่มขืนเนี่ย

นะคะต้องให้ว่าพ่อแม่รู้เนี่ยค่ะถือว่ารับรู้
อายุความก็นับตั้งแต่วันที่พ่อแม่รู้
ก็จะเป็นการขยายออกไปด้วย
ค่ะ ก็ในส่วนของเอกสารขั้นตอนเนี่ย ครับ
พนักงานสอบสวนทั่วประเทศเนี่ยมีอยู่แล้ว พันสี่ร้อย โรงพักเนี่ย

ในฐานะที่เป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยนะ
ซึ่งมีหน้าที่หลักๆที่ตกลงกันตามหลักการปารีส
ว่ากรรมการสิทธิมนุษยชนระดับชาติเนี่ย

ส่งเสริมความเป็นสังคมที่เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์

ส่งเสริมแล้วก็คุ้มครองด้วย
แล้วก็ตรวจสอบว่าภาครัฐหรือส่วนต่างๆเนี่ย
ได้ทำหน้าที่ในการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน
ของชนกลุ่มต่างๆ ได้มากน้อยแค่ไหน
แล้วก็มีหน้าที่ในการแนะนำให้ข้อเสนอแนะ
ซึ่งก็น่าดีใจที่ว่าตอนนี้เนี่ย
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยค่ะ
ก็มีงานด้านของชนชาติพันธุ์
และชนเผ่าพื้นเมืองกลับคืนมาแล้ว
หลังจากที่ หายไปสักช่วงหนึ่งค่ะ
ซึ่งคิดว่า กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
ก็น่าจะได้ทำงานด้านของการส่งเสริมและสื่อสารให้ชนชาติพันธุ์ในประเทศไทยเนี่ย
ได้นำจารีตประเพณีและภูมิปัญญาส่วนที่ดีๆเนี่ยค่ะ
ให้สืบทอดสู่รุ่นหลานแล้วก็แสดงต่อสังคมไทย

ตอนนี้ก็ในส่วนของพี่น้องเครือข่ายชนชาติพันธุ์เนี่ย
เขาก็มีความพยายามที่จะเสนอ
ร่างพระราชบัญญัติสภาชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศไทยนะคะอืม
ซึ่งขณะนี้ มีการสำรวจว่ามีไม่น้อยกว่า สามสิบเจ็ด ชาติพันธุ์
จากเมื่อก่อนนี้เราพูดถึงว่ามีชาวเขาหกเผ่าในภาคเหนือ

เพราะเราเกิดการสำรวจมากยิ่งขึ้น ใช่ค่ะภาคอีสานก็มีนะคะ
ดังนั้นการสื่อสารโดย เครือข่ายของพี่น้องชาติพันธุ์เอง
ไม่ว่าจะเป็นชาวม้งชาวอิวเมียน ชาวอาข่า ชาวลีซูลาหู
และกลุ่มอื่นๆ สามสิบเจ็ด ชาติพันธุ์เนี่ย ครับ
ได้แสดงตัวตนออกมาแล้วนะ คะว่าอืมครับ
สหประชาชาติก็มีกติกาสากล
ว่าด้วย ชนเผ่าพื้นเมืองด้วยเหมือนกันนะคะ
อย่างเช่น ตัวอย่างที่ดี
เช่นในแคนาดาในอเมริกานิวซีแลนด์ออสเตรเลียเนี่ย

แล้วก็มีการกำหนดพื้นที่
เขตวัฒนธรรมเขตคุ้มครองของชนพื้นเมืองด้วย
เช่นเดียวกับกรณีของพี่น้องชาวม้งเนี่ยค่ะ
ก็มีประเพณีที่ดีๆอีกมากมาย นะคะ ครับ
เช่น ภูมิปัญญาการใช้ต้นกัญชงเนี่ย
เส้นใหญ่ของต้นกัญชงมาทอผ้า นะคะ ครับ
แล้วก็มีการเขียนลายขี้พึ่ง
มีลายปักอะไรที่งดงามมาก
แล้วก็หนุ่มมงค์เนี่ยตั้งแต่เป็นวัยรุ่น
สักสิบกว่าขวบเนี่ยก็จะเริ่มเป่าแคน
ซึ่งบรรพบุรุษพ่อแม่คุณพ่อก็จะสอน
แล้วลีลาการเป่าแคนมงค์เนี่ยสวยงามมาก
ซึ่งเรียกว่าเป็นศักยภาพที่ชาวมงค์เนี่ยค่ะ
สามารถจะสืบทอดไปสู่คนรุ่นใหม่อย่างไม่ ขาดสายเลยครับ
แล้วก็เรื่องของการศึกษาด้วยใช่ไหมอาจารย์
เพราะว่าอาจารย์บอกว่าการศึกษาของชาวเขาเผ่าม้ง

อาจารย์ครับผมขออนุญาตเจาะเข้ามาถึงกรณี
ของน้องส้มน้องนามสมมุติคนนี้นะครับ
ว่าทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแล้วก็ท่านอธิบดีเอง
กรมเองจะช่วยเหลือดูแลกรณีนี้อย่างไรบ้างฮะ

คือในส่วนของน้องเนี่ยนะคะก็มายื่นคำขอทดแทนไปแล้วค่ะ
แล้วก็คณะกรรมการได้พิจารณาอนุมัติไปแล้ว
แต่ว่างบประมาณอยู่ระหว่างการเบิกจ่ายให้

แล้วก็ในเรื่องของการชดเชยเรื่องทุพพลภาพ
เนี่ยค่ะก็ในกรณีทุพพลภาพเนี่ย
ก็คือได้วันละสามร้อยบาทคูณกับวันที่คณะกรรมการได้คำนวณนะคะ
ก่อนหน้านี้น้องเขาเข้ามาแจ้งเองไหมฮะ?

ก็คือว่าเราก็มีกลไกในการหาข้อมูลนะคะ
ก็ไปที่ยุติธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ ครับ
เนื่องจากว่ากฎหมายยังมีข้อขัดข้องอยู่
เนื่องจากว่าคณะกรรมการพิจารณาเนี่ยมีอยู่ชุดเดียวในส่วนกลาง ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีคณะอนุกรรมการกันกรองในจังหวัด

แต่ว่าก็เป็นโชคดีค่ะว่าในอนาคตเรามีการแก้กฎหมาย
สามารถที่จะให้มอบอำนาจให้มีอนุกรรมการเนี่ย
ในระดับพื้นที่ในระดับ จังหวัดเนี่ยแล้วก็อนุมัติได้เลย อืมครับ

ต้องมาเข้ามาที่ส่วนกลางแบบปัจจุบันนะคะ

ก็คิดว่าเร็วนี้ค่ะ คิดว่าจะต้องเรียกเบิกจ่ายให้อะค่ะครับ

แล้วก็คุยกับผู้เสียหาย คุยกับน้องส้มเอง มี ครับ ค่ะ
มี มีความต้องการนอก เหนือจากนี้ ยังไงบ้างอะคะ? อ๋อ ใช่

จริง ๆ แล้วเนี่ยค่ะแสนกว่าบาทเนี่ยค่ะ
ไม่สามารถจะไปชดเชยสิ่งที่เขาได้ สูญเสียไปได้ เออครับ
แล้วก็จริงขออนุญาตเน้นย้ำว่า

เป็นเงินที่รัฐช่วยเหลือประทังความเสียหายเบื้องต้นเท่านั้นเอง
ภายใต้ภาวะงบประมาณเนี่ยซึ่งก็มีจำกัด

ว่าปีนี้เนี่ย ปีห้าเก้าเนี่ยค่ะได้สามร้อยล้านทั่วประเทศ ครับ

สำหรับการเยียวยาเนี่ยหกร้อยล้าน ก็โอ้โห

กรณีจำเลยที่ว่า ถูกควบคุมตัวระหว่างพิจารณา
พอต่อมาเนี่ยสารพิพากษาว่าไม่ได้ทำความผิด
ก็สามารถมาขอชดเชยเยียวยาได้เช่นกันนะคะ
เป็นค่าที่ได้ถูกคุมขังไป
ในช่วงพิจารณาก็คือว่าสองรายการเนี่ยค่ะ
ไปใช้ยอดที่ว่า สามร้อย ล้านเนี่ย
ซึ่งก็คือที่เรียนว่าไม่พอ

คือว่าทั้งทางแพ่งและทางอาญาด้วยครับ
นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามประเด็นนี้ค่ะว่า
เวลาที่คนมาขอรับชดเชยเยียวยาเนี่ย

คุ้มครองสิทธิ์เนี่ยต้องมีการบูรณาการกับหน่วยงานอื่น
ไม่ใช่ว่าคนมาขอเนี่ยเราจะมาจ่ายแต่ว่าเงินชดเชยเยียวยา
จ่ายเงินอย่างเดียวไม่ใช่ต้องทำงานอย่างอื่นอีกร่วมกัน
ก็ต้องมีการประสานกับกระทรวงสาธารณสุขครับ

แบบนี้ถ้าหากว่าพิจารณาแล้ว

อย่างนี้ก็ต้องไปจัดการในการประสานไปที่พม.
เพราะว่าเมื่อขึ้นทะเบียนคนพิการแล้ว
เขาก็จะได้รับเงินชดเชย ตลอดไป ครับ ค่ะ เพิ่มเติมขึ้น
การดูแลสุขภาพร่างกายการศึกษาการส่งเสริมอาชีพ

มีการประสานไปเรียบร้อยแล้วกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องใช่ไหมคะ
คือในส่วนของสชงเนี่ยดำเนินการแล้วแต่ว่ารอเบิกจ่าย
แต่ว่าในส่วนของระบบในเรื่องของการดูแลครบวงจร

ของการดำเนินการของภาครัฐแนวใหม่เนี่ยค่ะ
ว่าไม่ได้มองแต่ตัวเองต้องมองจากผู้เสียหายเป็นศูนย์กลาง
ก็ระหว่างกันในการจัดการในการประสานหน่วย งานที่เกี่ยวข้องอยู่อะค่ะ ค่ะครับ

แล้วก็เรื่องของสิทธิมนุษยชนความเท่าเทียมกันของผู้หญิงท่านนี้
แล้วก็ผู้หญิงเผ่าโม้งทุกคน
เนื่องจากว่าทางกรมส่งเสริมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ย
ได้เยียวยาเรื่องของกองทุนไปแล้วนะคะ
แต่นี้ในส่วนของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ย
จะมีสองอนุที่ทำหน้าที่ด้านนี้อยู่นะคะ
คืออนุสิทธิของชนชาติภัณฑ์
ซึ่งตัวพี่เองเนี่ยเป็นประธานอยู่นะคะ
แล้วก็อนุเรื่องของสิทธิสตรี
ซึ่งคุณอังคณานีและภัยจิตเป็นผู้ดูแลนะคะ
แล้วก็เดือนพฤษภาเนี่ยค่ะปลายเดือนพฤษภาปีนี้
ทางกรรมการสิทธิเนี่ยมีโครงการ
กรรมการสิทธิมนุษยชนพบประชาชนที่เชียงใหม่ภาคเหนือนะคะ
ก็ตั้งใจว่าจะเชิญเครือข่ายสตรีชนเผ่า
ซึ่งเป็นการรวมตัวของสตรีชนเผ่า
กว่าชนเผ่าทางภาคเหนือเนี่ยค่ะ เอ่อ มาประชุมด้วย
แล้วก็จะได้ส่งเสริมเรื่องของสิทธิสตรี
ซึ่งต้องถือว่าน้องส้มนามสมมุติเนี่ย
เป็นตัวอย่างของผู้ที่ปกป้องคุ้มครองสิทธิของตนเอง

แทนที่ว่าจะยอมจำนวนต่อสถานการณ์
หรือยอมจำนนต่อจารีตประเพณี
แต่ทั้งน้องส้มนามสมมุติกับคุณแม่เนี่ย

ซึ่งส่งผลถึง พี่น้องมงค์ทั้งหลาย
ทั่ว ประเทศและต่างประเทศด้วยเนี่ยมีความตื่นตัวครับ
ซึ่งพี่พี่มองว่าไม่ใช่แต่เฉพาะพี่น้องมงค์เท่านั้น

แต่ว่าพี่น้องชาติพันธุ์อื่นๆก็สนใจด้วย

ผู้หญิงจึงจะไม่เป็นช้างเท้าหลังอย่าง เดียว อา
แล้วก็ยอมจำนวนต่อการถูกละเมิดสิทธิ์

แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเครือข่ายสตรีชนเผ่าเนี่ย
ได้เกิดขึ้นมาประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว
นะคะแล้วก็มีการประชุมกันในมิติต่างๆนะคะ
เรื่องของบทบาทสตรีที่จะต้องเป็นผู้นำ
เป็นยืนอยู่ข้างหน้าได้
แล้วก็เสนอประเด็นที่ตนเองถูกละเมิด
หรือจะส่งเสริมสิทธิของสตรีอย่างไรนะคะ
เช่นในเรื่องของความมั่นคงทางอาหาร
สตรีชนเผ่าก็ประกาศเลยว่า

พันธุ์ข้าวพันธุ์ถั่วพริกข้าวโพด

ซึ่งเราเป็นคนในเมืองเนี่ยจะต้องซื้อ ครับ
แต่พี่น้องชนเผ่าเนี่ยไม่ต้องซื้อ นะคะอ่าฮะ
ในไร่ข้าวในไร่ข้าวโพด ในสวนใกล้ บ้าน ปลูกได้เองเลี้ยงได้เอง

ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในมือผู้หญิงนะคะ
อันนี้ถือว่าเป็นการรณรงค์เชิงบวก

หรือในสิทธิในการศึกษาเนี่ยค่ะ ค่ะ
ในอดีตผู้หญิงอาจจะถูกพ่อแม่มองว่า
โอ้ยลูกผู้หญิง โตขึ้นไปก็แต่งงานละ อืม

แต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงชาติภัณฑ์เรียนจบสูงนะคะ
แล้วก็ทำงานในตำแหน่งที่สำคัญ
เป็นคุณครูเป็นตำแหน่งสำคัญมากมาย นะคะ ค่ะ
หรือการที่จะอบรมเลี้ยงดูลูก
ให้มีสุขภาพดีให้เป็นพลเมืองดี
ให้มีจิตสำนึกรักษาทรัพยากรธรรมชาติครับ

ของสตรีชนเผ่าพื้นเมืองของประเทศไทย
เท่ากับตอนนี้ทั้งสิทธิทั้งบทบาททั้งหน้าที่
ของผู้หญิงนะฮะชนเผ่าต่างเนี่ย

คุณคือเห็นจากกรณีตัวอย่างกรณีของน้องส้ม
ถือว่าเป็นแรงกระเพื่อมกับพี่น้องชาวโม้งเอง
แล้วก็ไปถึงชนชาติภัณฑ์อื่นด้วยนะคะ

ย้อนกลับมาอธิบดีเรื่องของการรักษา

ตอนนี้มีแพลนมีแผนการรักษาคุยกับคุณหมอต่อไปยังไงบ้างอะคะ
ก็ในชั้นต้นเนี่ยค่ะในเรื่องของการดูแลเยียวยาก็ว่าไปนะคะ
อันนี้เนื่องจากว่าอยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะ

เราก็สื่อสารไปที่ยุติธรรมจังหวัดที่เพชรบูรณ์เนี่ยค่ะ

ก็อยู่ระหว่างการเร่งดำเนินการเรื่องนี้อยู่

อย่างที่อธิบดีบอกต้องบูรณาการการทำงานร่วมกันทั้งหมดนะครับ
อยากให้อาจารย์ทั้งสองท่านย้ำกันซะหน่อย

เรานำเสนอเรื่องราวของน้องส้มท่านนี้
อาจจะมีอย่างที่บอกความคิดเห็นสองด้าน
ด้านหนึ่งก็เห็นใจอีกด้านหนึ่งก็อาจจะชาวมงค์ส่งมา
มันไม่มีแบบนี้แล้วนะทำไมยังเสนอแบบนี้อีกนะ
แต่ว่าจริงแล้วมันคือหลุมดำ
อย่างที่อาจารย์บอกก็ยังมีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ
แต่อยากให้อาจารย์เตือนใจย้ำว่าปัจจุบัน
วัฒนธรรมประเพณีค่านิยมที่เปลี่ยนไป
สิทธิและเสรีภาพที่เท่าเทียมกันครับ
คือก็อยากเห็นผู้หญิงเนี่ยค่ะหลุดออกมาจากความจำนนเดิม
ที่อย่างผู้หญิงมงค์เนี่ยจะถือว่าตนเองเนี่ยอยู่ภายใต้การคุ้มครอง

แต่นี่พอถูกผู้ชายฉุดไป เขาก็ไปทำพิธี
ให้ผู้หญิงเนี่ยไปอยู่ในผีบรรพบุรุษของฝ่ายชายละ อืม ครับ
ซึ่งจะกลับมาผีบรรพรุษของพ่อแม่ตัวเองไม่ได้
ตรงนี้ค่ะ ซึ่งถ้าพ่อแม่ที่ เอ่อ มีความกล้าหาญ
แล้วก็ ก้าวหน้าแล้วเนี่ยนะคะครับ
ก็ถือว่านี่ก็ลูกของเรา
ทำไมเราจึงจะปล่อยให้ลูกลูกสาวถูกผู้ชายที่จิตใจไม่ดีเนี่ย

อันนี้ก็จะก้าวข้ามจารีตที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ย
ถูกละเมิดสิทธิ์และอยู่เบื้องล่างของผู้ชายนะ คะ ค่ะ
เราจะต้องทำงานกับคนทุกกลุ่มในประเทศไทย
แล้วก็จะพยายามใช้วิธีสื่อสารด้วยภาษาของพี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆ แล้วก็ช่องทางที่เหมาะสม ที่ทำให้ทั้งผู้ ครับ
และผู้ชายเนี่ยเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็จะพยายามที่จะ ครับ
สื่อสารไปให้ถึงค่ะ แล้วก็ร่วมมือกับมหาวิทยาลัย ในพื้นที่ภาคต่างๆครับครับ
เช่นตอนนี้เนี่ยก็จะมีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย
ซึ่งมีนักศึกษาชาติพันธุ์ต่างๆ มาเรียนเยอะมาก เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
แล้วก็มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
วิทยาลัยเกษตรกรรมเชียงรายเป็นต้นค่ะ
ก็จะใช้สถานศึกษารวมทั้งโรงเรียน

แล้วก็จัดระบบการอบรมการตั้งเครือข่ายครับ
เยาวชนรักสิทธิมนุษยชนเนี่ยค่ะ
เห็นภาพของความเข้มแข็งได้ดีเลย

คือที่ฉันมองอยู่มีสี่กลุ่มนะคะ

คือผู้ชายเนี่ยค่ะท่านต้องเข้าใจว่า
กฎหมายไทยไม่สามารถที่จะไปทำให้มีการละเมิดสิทธิ์แบบนี้ได้

ก็อย่างที่ตอนแรกได้มีการเกริ่นนำไปแล้วเนี่ย

ในการที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย

ที่ถูกกระทำไปแล้วเนี่ย

ว่าไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายเนี่ย
ทุกคนเนี่ยย่อมมีสิทธิเสรีภาพเนี่ยเท่าเธอเท่าเทียมกัน
หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีกลไกการแจ้งความ
ดำเนินคดีแล้วก็รู้ในเรื่องของสิทธิ์

ก็สามารถที่จะมายื่นคำขอได้ที่สารตำรวจ
กลุ่มที่สามก็คือชุมชนที่อยู่ใกล้บ้าน
กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยค่ะ เราต้องพูดเป็นเสียงเดียวกัน ค่ะ
ว่าเรื่องนี้ไม่ควรจะทำ นะคะ ครับ
ก็ไม่ควรจะไป ทำเพิกเฉย
ในการที่จะต้องไม่สนใจว่านี่เป็นประเพณี

วัฒนธรรมเก่าๆมีดีงามมากมาย ครับ
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของการละเมิดกัน
กลุ่มที่สี่นะคะก็คือผู้ที่ใช้อำนาจภาครัฐเนี่ยค่ะ ครับ

ต้องเข้าไปจัดการ ดูแล ครับ
หมายให้เกิดความเข้มงวดกวดขัน

นุกรรมการด้านสิทธิเด็กและการศึกษาของกรรมการสิทธิมนุษยชนนะคะ
โดยคุณฉัตรสุดาจันดียิ่งก็กำลังประสานกับสำนักสำนักงานเลขาธิการ
การศึกษาขั้นพื้นฐานที่จะเสนอให้มีหลักสูตรสิทธิมนุษยชนตั้งแต่เด็กขึ้นมาเลย
ดังนั้นนักเรียนที่เป็นชาติพันธุ์ทั้งหลายที่เข้าเรียนกับ โรงเรียนชั้นประถมเป็นต้นไป ครับ
ก็จะได้รับรู้เรื่องของสิทธิมนุษยชนตั้งแต่ชั้นประถมเลย
ก็คงจะเป็นความร่วมมือที่ดีระหว่างกระทรวงศึกษาธิการกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ โอ้ ค่ะ
ต้องย้ำกันแบบนี้แหละฟังแล้วเห็นความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นในการคุ้มครองดูแลสิทธิ์
แล้วก็รวมถึงการช่วยเหลือน้องส้มกับเรื่องราวที่เรานำเสนอไป สอง วัน และ ความเห็นใจที่คุณผู้ชมส่งเข้ามามากมายผ่านหน้าจอของเราด้วยใช่แล้วค่ะ
ย้ำกันหน่อยนะคะขอบคุณค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
รวมถึงกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ

เลขที่บัญชีเราขึ้นอยู่ตลอดทั้งรายการค่ะ
สามารถที่จะช่วยเหลือบริจาคได้นะคะ
ธนาคารออมสินสาขาเพชรชบูรณ์ ชื่อบัญชีนางสาวชุติมาแซ่ลีครับ
ส่วนเบอร์โทรศัพท์ที่จะติดต่อขอความช่วยเหลือ
ติดต่อเพื่อที่จะช่วยช่วยเหลือนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ นั่นเองนะคะครับ